พาไปดูเรื่องนี้ที่นครนายกโอ้โหอันนี้เป็นดราม่าคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าคุณครูท่านหนึ่งใกล้จะเกษียณราชการแล้ว
แต่ว่า ท่านลงโทษเด็กที่ทำการบ้านส่งไม่ทัน ค่ะอา
ตีไปป้าบป้าบป้าบคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมดูสิ
เนี่ยก้นเป็นรอยแบบรอยไม้เรียวขนาดนี้
แก้มก้นซ้ายแก้มก้นขวาโดนทั้งคู่เลยนะฮะ
แล้วไอ้ที่เขาใช้เนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ไม้เรียวอะสิ
เออไม่ใช่ไม้เรียวเป็นไม้ที่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าไม้เรียวอีกโอ้โหแล้วโดนฟาดไปแบบนี้
ลูกชายเขาเนี่ยโดนคุณครูของโรงเรียนประถมชื่อดังเลยนะ
ในตัวเมืองนครนายกเอาไม้ขนาดใหญ่มาหวดที่ก้นเต็มแรงไปสามรอบค่ะ
เป็นรอยเขียวช้ำแบบนี้แน่นอนล่ะชาวเน็ตเขาก็บอกว่า
ครูครูทำแรงเกินเหตุแล้ว ยุคนี้มันปีหกห้าแล้วนะ

แล้วมันก็มีเหมือนเป็นประกาศของกระทรวงศึกษาธิการด้วยว่าใช่
ห้าม คุณครูลงโทษนักเรียนโดยการใช้ไม้ตีหรือทำร้ายร่างกายนะครับ
ผู้ปกครองหลายคนก็บอกเออลูกหลานเขาก็เคยโดนครูตีแบบนี้เหมือนกัน
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นวันศุกร์ที่แล้วครับคุณผู้ชม
น้องที่โดนเนี่ยอายุสิบขวบเองอยู่ปห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครนายก
น้องเขาเล่าให้ผู้ปกครองฟังว่า โดนครูตีจนเป็นรอยช้ำ
พอช่วงเช้ามาผู้ปกครองทนไม่ได้ครับจะขอเข้าพบผู้บริหารของโรงเรียนรวมไปถึง
จะไปเจอครูประจำชั้นด้วย จะไปพูดคุยซะหน่อยว่าครูคนไหนนะมาตีลูกเขา
สรุปว่าเป็นครูสอนวิชาสังคมครับ แล้วครูคนนี้ไม่ได้ตีน้องคนเดียวนะ ค่ะ
ตีน้องหลายคนมาแล้วด้วยฮะเบื้องต้นคนที่เป็นคุณครูที่ลงมือตีเด็กเนี่ย
ไม่ได้มาเจอผู้ปกครองนะครับมีเพียงแค่รองผอและครูประจำชั้นเท่านั้น
ที่มาเจอผู้ปกครอง ทางรองผอและครูประจำชั้นบอกว่า
พวกเขาเองก็เพิ่งจะทราบเรื่องจากผู้ปกครองเนี่ยแหละนะ
แล้วก็มีการสอบถามไปยังครูสอนสังคมคนนั้น ครูที่ตีเด็กยอมรับครับว่าตีจริง
ที่ตีเนี่ยเพราะว่าเด็กทำงานส่งไม่ทันสามงานก็เลยตีไปสามครั้ง
โรงเรียนรับปากแล้วนะเดี๋ยวจะดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
แล้วเดี๋ยวจะทำทันบนตัวคุณครูสอนสังคมคนนั้นด้วย
ผู้ปกครองบอกว่าไอ้ที่เขาเป็นห่วงเนี่ยนะ ห่วงสภาพจิตใจของเด็กที่โดนตีไปครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งความเอาผิดกับครู คุณผู้ชมเชื่อไหม
ผู้ปกครอง ไม่ได้โดนตีเองลูกเขาเนี่ยโดนตีแต่ผู้ปกครองบอกว่าต้องเอาเรื่อง
แต่น้องคนที่โดนตีบอกผู้ปกครองว่า ไม่อยากให้ไปแจ้งความเอาผิดกับครูครับ อ้าวเหรอ
เพราะคุณครูคนนั้นใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้ว และคุณครูคนนั้นก็มาขอโทษน้องเขาแล้วด้วย ค่ะ
และรับปากว่าจะไม่ตีนักเรียนอีกแล้ว ส่วนน้องเองโอ้โหคุณผู้ชม
ผมอยากจะชื่นชมน้องคนนี้จริง ๆนอกจากน้องบอกผู้ปกครองอย่าไปเอาเรื่องเอาราวกับ คุณครูเลยเออ น้องว่าไงคะ อือๆๆ
น้องบอกน้องยอมรับผิดเอง ที่ทำงานส่งครูไม่ทัน แต่ไอ้ครูตีเออก็ตีแรงนะน้องเขาบอก โอ้โฮ ค่ะ
หลังจากนี้ครับทางผู้ปกครองก็ยังอยากให้โรงเรียนดำเนินการทางวินัยกับครูคนนี้ด้วย
เพื่อไม่ให้ไปทำกับเด็กคนอื่นอีกครับ ค่ะ
ตีกันกี่คนวันนั้น ตี กันสิบกว่าคนครับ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

แล้วยังไงต่อแล้วเราผิดไหม

โอ้โห จะมี เด็กแบบนี้สักกี่คนกันนะที่ ยอมรับว่าทำการบ้านส่งไม่ทันจริง โอ้โฮ เนี่ย เออค่

กำลังจะเกษียณอายุราชการแล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปคือมีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการมาคุณผู้ชมฮะ
จริงๆตั้งหลายปีแล้วนะตั้งแต่สองห้าสี่แปด แล้วบอกว่าใช่
สิ่งที่ครูทำโทษนักเรียนได้ไม่มีการตีครับห้ามตี ห้ามทำร้ายร่างกาย ใช่
คุณจะว่ากล่าวตักเตือนได้ตัดคะแนนความประพฤติได้หรือให้ทำกิจกรรม บำเพ็ญ ประโยชน์อื่นใดอย่างนั้นได้นะฮะ บำเพ็ญประโยชน์อื่น
แต่ตีไม่ได้ดีไม่ดีจะมีโทษอาญาด้วยนะ